ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะต้องบอกว่าเป็นคดีฆาตกรรมที่โหดเยี่ยมอีกหนึ่งคดีนะครับ
เดี๋ยวต้องรอการสืบสวนกันต่อว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุนะฮะไปเจอศพหญิงสาวคนหนึ่งถูกยัดในถังขยะ
แล้วทิ้งเอาไว้ที่เหวนะครับในพื้นที่จังหวัดพังงาเจอตอนบ่ายวันนี้ฮะ
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ต้องโรยตัวลงไปนะครับเพื่อนำถังขึ้นมา
นี่ฮะทางพื้นที่สพกระปงนะครับอำเภอกระปงจังหวัดพังงาได้รับแจ้งเหตุนะครับ
จากทางหมวดการทางคุระบุรี มีเจ้าหน้าที่ไปเจอนะครับ ว่ามีศพปริศนาถูกฆ่ายัดใส่ถังขยะ
นี่ถังขยะใบนี้ทิ้งอยู่ในเหวในพื้นที่เขาศกรอยต่อระหว่างจังหวัดพังงากับจังหวัดสุราชธานี
เป็นเหวลึกลงไปข้างทางนะครับ ริมถนนบนเขาศกนะครับ
ถังพลาสติกสีฟ้าขนาดสองร้อยลิตรเนี่ยฮะ เจ้าหน้าที่กำลังเอาขึ้นมา
ปกติเขาใช้ทำถังขยะกันนะครับ นี่ยัดศพผู้หญิงเอาไว้นะครับ
ปากถังนี่ปิดด้วยพลาสติกนะฮะ คือตอนที่ทิ้งแล้วกลิ้งลงไปเนี่ย
คาดว่าคนก่อเหตุคงกะว่าทิ้งลงไปให้ลึกที่สุด แต่ถังเนี่ยมันไปติดค้างอยู่กับต้นไม้นะฮะ
แผ่นพลาสติกมันเปิดออก เส้นผมของผู้ตายเนี่ย
เลยโผล่พ้นถังออกมา นี่ โอ้โห เจ้าหน้าที่ก็โรยตัวลงไปแล้วก็เอาเชือกเนี่ย
มัดแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ จากนั้นก็มาตรวจสอบกันข้างบน
พอเอาศพที่อยู่ด้านในออกมาเนี่ยสภาพขึ้นอืดแล้วนะฮะ
จากการตรวจสอบจากการชนะสูตรเบื้องต้นนะครับ
นี่เจ้าหน้าที่ต้องจุดทูบเยอะเลยนะ
เพื่อให้กลิ่นควันทูบเนี่ยมันกลบกลิ่นศพนะฮะ
เป็นหญิงสาวนะครับย้อมผมสีทองมีร่องรอยคล้ายกับถูกทำร้าย
ด้วยของแข็งตามร่างกายหลายจุด สวมเสื้อกีฬาสีแดงส้ม
กางเกงขาสั้นสีดำรองเท้าแตะสีดำนะครับ
ในถังนี่มีเสื้อผ้าอยู่ด้วยนะครับมีอาหารแห้งด้วยนะครับ
มีกระเป๋าเครื่องสำอางด้วย มีบัตรประชาชนเนี่ย
ติดอยู่กับร่างกายของศพของหญิงสาวคนนี้ บัตรประชาชนระบุชื่อนางสาวสุพัตรายอดแก้ว
อายุสามสิบปี ภูมิลำเนาเป็นชาวอำเภอเคียนซา
จังหวัดสุราชธานี แต่เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนนะฮะ
รอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนว่าตกลงแล้วใช่หรือไม่ใช่
สำหรับนางสาวสุพัตรา แต่มีบัตรประชาชนติดอยู่ ค่ะ
นี่ฮะศพถูกยัดอยู่แบบนี้นะครับ เราประสานไปยังสพเคียนซานะฮะ
ตามพื้นที่ภูมิลำเนาของบัตรประชาชนของนางสาวสุพัตรายอดแก้วนะครับ
เพื่อให้ญาติเนี่ยเขามาตรวจสอบนะว่าใช่หรือไม่ใช่อย่างไรนะครับ
เบื้องต้นคาดว่า ศพนี้นะฮะผู้หญิงคนนี้ คงถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็เสียชีวิตมาจากที่อื่นคนร้ายเอาศพยัดใส่ถังสีฟ้าใบนี้
แล้วเอามาทิ้งที่พื้นที่ริมถนนบริเวณเขาศกเป็นเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดพังงากับสุราษฎร์ธานี
กลิ้งถังลงไปแบบนี้นะฮะ จากการชนะสูตรเบื้องต้น
ไม่มีบาดแผลที่ร่างกายของศพนะฮะคาดว่าเกิดจากการขาดอากาศหายใจนะครับ
สำหรับการเสียชีวิตนะฮะเดี๋ยวต้องไปดูว่าอย่างละเอียดเนี่ย
เธอจะเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร เสียชีวิตก่อนหรือว่าหลังการยัดใส่ถังนะครับ
ตอนนี้ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลกระโปรงนะครับ
ลูกจ้างหมวดการทางคุระบุรีนายเมฆสุวรรณสุพรรณโมก
ที่มาเจอศพคนแรกนะครับบอกว่าเขากับเพื่อนร่วมงานมาตัดย่านะครับ
มาทำความสะอาดป้ายสัญลักษณ์ริมทางบนเขาศก
มาถึงจุดที่เจอถังเนี่ยได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยแบบตามลมขึ้นมา
แล้วก็มองลงไปในเหวข้างล่างเห็นถังพลาสติกขนาดใหญ่
อยู่ที่เหวด้านล่าง ก็เลยสงสัยว่าสงสัยต้องเป็นศพคนตายถูกยัดถังแน่
เพราะว่ากลิ่นมันแรงมากนะกลิ่นมันผิดปกตินะครับ
ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายอะไรยังไงนะครับ
แล้วก็เคยมีเหตุการณ์ทิ้งศพอำพลางแบบนี้ ในพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับ
ก็เลยไต่เหวลงไปดูก่อน พอไปดูข้างล่างเนี่ย
เป็นศพคนยัดใส่ถังจริงจริงค่ะอ่าแต่ว่าเขาไม่เอาขึ้นมานะฮะ
เขาก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาตรวจสอบอย่างละเอียด
ก็เกิดความสงสัยนะแต่ในใจก็คิดเยอะเลยว่าศพหรือเปล่าเพราะแถวนี้ นะเคยมีอะไรหลายหลายครั้งหลายทีนะ แต่ก็ต้องลงไปดูอะ สงสัยนะก็นั่นแหละครับเอามีด เฉือนหนังยางหนังอะไรที่มันรัดรัดปากถังนั่นแหละ ออกมา แล้วก็เอามีดเขี่ยพลาสติกกันออก ก็ดูว่าเป็นศพก็คือแจ้งเจ้าหน้าที่ อืมเดี๋ยวไว้มา
ตามความคืบหน้ากันต่อเพราะว่าเหตุการณ์เพิ่งสดๆร้อนๆช่วงบ่ายๆเย็นๆวันนี้นะคะ ส่วนเหตุการณ์ ครับ